กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต

และวินาทีนี้เป็นวินาทีที่สำคัญ
สำหรับครอบครัวของคุณป้าอรพินนะครับ

เพราะว่าวิกฤตชีวิตอันหนักหน่วงนั้น
ก็คือคุณป้าอรพินต้องการเงินทุนจำนวนนึงนะครับ
เพื่อที่จะไปรักษาขาของน้องเต๋า
เพื่อให้ผ่าตัดแล้วก็ได้เดินเป็นปกติ

เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วย

ว่าจะสามารถพิชิตคำถามได้ถึงสี่ข้อหรือไม่
เพราะถ้าตอบคำถามถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบคำถามถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบคำถามถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบคำถามถูกหมดทั้งสี่ข้อ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ท

เอาละครับถ้าในเมื่อครอบครัวของคุณป้าอรพินพร้อมแล้ว
ผมขอเชิญคุณป้าอรพินขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
ป้าชื่อป้าแจ๋วค่ะอายุหกสิบสองปี
ตอนนี้ป้าก็รับจ้างทั่วไปใครมาจ้างไปไหนก็ไป
ล้างจานตามร้านตามร้านที่ทำอยู่ประจำคือวันละสองร้อยบาท
ถ้าเกิดมีงานพิเศษก็จะได้มากหน่อยสามร้อย
ก็พอได้ให้หลานกินดีหน่อย
เวลาออกไปทำงานได้เงินเยอะ
ปกติแล้ววันละสองร้อยก็คือให้หลานกินแกงถุงอะ
แต่มันเสียใจตรงที่ว่าหลานอยากกินแล้วมันหายกินไม่ได้
ยอมรับว่าลำบากแต่ก็จะพยายามไม่ให้หลานอด
เรามีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องที่จะให้ป้าเลือกตอบ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องอยู่ด้านหน้าคุณป้าแล้วครับ
คำถามเรื่องที่หนึ่ง ฟุตบอล
คำถามเรื่องที่สอง ภาษาไทย
คำถามเรื่องที่สาม บ้านลุงวัด
คำถามเรื่องที่สี่ เพลง
คำถามเรื่องที่ห้า จังหวัดฉะเชิงเศร้า
คุณป้าจะต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่า
เรื่องที่คุณป้าตอบนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่เราถนัดด้วย
แล้วเรื่องทั้งหมดที่เหลือนั้นเหมาะกับลูกทีมของเรา

คุณป้าอรพินต้องเลือกแล้วครับว่า
จะเลือกคำถามเรื่องใดเป็นข้อแรกครับ

และคำถามข้อแรกคุณป้าอรพิน
เลือกหัวข้อเพลงนะครับ
ครับ
ดงว่ามีความถนัดในเรื่องของเพลงพอสมควร

คุณป้าเคยฟังเพลงของวงคาราบาวบ้างไหมครับ

แล้วเป็นเรื่องที่คุณป้าเลือกขึ้นมา

เพราะว่าคุณป้าจะถนัดทางลูกทุ่ง
อันนี้ก็ต้องเสี่ยงกันแล้วนะครับ
เพราะคำถามของเรื่องนี้

เพลงใดต่อไปนี้
ที่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้ม

นางงามตู้กระจก

คนจนผู้ยิ่งใหญ่

รู้มั่งไม่รู้มั่งเพราะเราใจมันรักไปทางลูกทุ่ง

ข้อหนึ่ง

เลือกตอบข้อหนึ่งมหาลัยนะครับ
เดี๋ยวจะรอให้ทุกคนนั้นตอบคำถามให้หมดก่อนทั้งสี่ข้อ
แล้วเรามาดูเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับ
แต่คุณป้าอรพินยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
ต่อไปคุณป้าจะเลือกให้ใคร
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปครับ

คนที่คุณป้าอรพินเลือกให้มาต่อชีวิตเป็นคนถัดไป
นั่นก็คือน้องตูมตามนะครับ
แล้วป้าอรพินจะเลือกให้น้องตูมตาม

เรื่องที่เหลือนะครับก็คือฟุตบอล

บ้านลุงวัดและจังหวัดฉะเชิงเศร้า

แล้วเรื่องที่คุณป้าอรพินเลือกให้น้องตูมตาม
ขึ้นมาตอบคำถามก็คือเรื่องภาษาไทยครับ
ขอเชิญน้องตูมตามขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปครับ

ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

และคำถามของเรื่องนี้คือ
ภาษาไทยคำใดสะกดผิดตามหลักพจนานุกรม

คำถามที่ได้มาก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าเรียงตัวอักษรตามพจนานุกรม

จะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องตูมตามเลือกตัวเลือก

แล้วเรื่องที่ตูมตามจะเลือกให้พี่เต๋าตอบนั้น

ตูมตามได้เลือกเรื่องฟุตบอลให้น้องเต๋าขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปนะครับ
ขอเชิญน้องเต๋าขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สามครับ
เป็นภาพที่น่ารักมากสองคนพี่น้องเดินสวนกันแล้วก็แท็กทีมด้วยนะฮะตบมือกัน
เขาบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบฟุตบอลมาก

แต่ ขอเวลาให้ได้คิดสักนิดก็ได้นะลูกคือตอบทันทีทันใดเลยคือฝังอยู่ในใจเราเลยลิเวอร์พูลเนี่ยนะ

จากลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยนะครับจริงแล้วน้องเต๋าเคยดูทีมชาติไทยบ้างไหม

และคำถามของเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือตราสัญลักษณ์ของฟุตบอลทีมชาติไทย

ที่ผมได้คำถามทีมไทยมาครับผมก็รู้ครับเพราะผมก็ดูบ้างครับ

เขาผ่าตารู้แล้วด้วยครับ
น้องบอกว่าผ่านตาครับรู้แล้วด้วยครับ
ภาพใดคือตราสัญลักษณ์ของฟุตบอลทีมชาติไทย

น้องเต๋าเลือกตอบภาพที่สองนะครับ
ผู้ที่จะขึ้นมา ต่อชีวิตเป็นคนถัดไปก็คงเหลืออยู่เพียงคนเดียว

แต่ยังเหลือคำถามอีกสองเรื่องด้วยกัน
น้องเต๋าจะต้องเป็นคนเลือกว่าจะให้ลุงวัดขึ้นมาใช้คำถามเรื่องไหนครับ
เรื่องที่เหลือนั่นก็คือบ้านลุงวัด
อีกเรื่องหนึ่งก็คือจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เต๋าเลือกในเรื่องบ้านลุงวัดนะครับ
ขอเชิญลุงวัดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปครับ
ลุงวัดได้ประจำอยู่ที่ที่แล้วนะครับ
ก็ลุงวัดจ๋า ครับ
น้องเต๋าได้เลือกเรื่องที่จะให้ลุงวัดตอบนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องบ้านของลุงวัด
บ้านนี้ลุงอยู่มากี่ปีแล้วพอที่จะจำความได้ไหม

ลุงเสียดวงตาหรือตาบอดนี่มากี่ปีแล้ว?

ยังจำได้ไหมว่าหน้าบ้านของเรามีอะไรอยู่บ้าง

เพราะว่าคำถามนี้มันเกี่ยวกับเรื่องนี้จริง
คำถามของเรื่องนี้คือ เสาไฟฟ้าหน้าบ้านของลุงวัด มีเลข
กับอยู่ คือ เลขอะไรครับตัวเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบสาม ตัวเลือกที่สอง เจ็ดสิบสี่ ตัวเลือกที่สาม เจ็ดสิบห้า ตัวเลือกที่สี่
เสาไฟเสานี้นะครับที่เรามาตั้งเป็นคำถามนี้ต้องขอบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า
อยู่ที่หน้าบ้านของลุงวัดเองเนี่ยนะครับมีอายุ สามสิบปีขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นลุงก็จะต้องเห็นเสาไฟต้นนี้บ้างหน้าบ้านของเขาเพราะฉะนั้นลุงค่อยๆทบทวน
จำได้มีเสาไฟครับแต่เลขไม่เคยสังเกตครับ

ลุงวัดเลือกตัวเลือกที่สองคำตอบคือเจ็ดสิบสี่นะครับ
ภาวนานะครับว่าขอให้ตัวเลขที่ลุงวัดเนี่ยยังพอที่จะเห็นลางเรือนอยู่บ้างในช่วงนั้น
ขอให้เป็นเลขเจ็ดสิบสี่เหมือนที่ลุงวัดตอบออกมาก็แล้วกันนะครับ
และช่วงหน้ามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าครอบครัวของคุณป้าอรพินนะครับจะได้ทุนไปต่อชีวิตกันเท่าไหร่นะครับ
ในเกมต่อชีวิตครับ
ภาพใด คือตราสัญลักษณ์ของฟุตบอลทีมชาติไทย

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

หัว